แต่ต้องบอกว่าโรคโควิดสิบเก้าเนี่ยระบาดกันในคนใช่ไหม

เขามีโรคอุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นกับม้า

ม้านี่แหละค่ะแล้วก็ทำให้ม้าเนี่ยตายไปหลายตัวแล้วด้วย
คุณคุณดูฟาร์มม้าเนี่ยเห็นไหมที่โคราชอะค่ะ
คือม้าเนี่ยตายไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดตัวนะคะที่โคราชอะล่าสุดข้อมูลเนี่ย
ครับก็คือเรื่องนี้นะจริงเนี่ยมันมีข่าวมาตั้งแต่ประมาณสักวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก แล้วนะ

คือม้าในฟาร์มที่เนี่ยที่ผมพาไปดูที่แรกก่อนนะ
ที่ตำบลขนงพระจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย

ตอนแรกเขาไม่ทราบสาเหตุว่าตายเพราะอะไร
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็เก็บเลือดม้าไปตรวจสอบก่อน
รอสักสามสิบวันจะยืนยันว่าตายเพราะอะไรนะครับ ค่ะ
ทีนี้มันเกิดเหตุไงน้องใบตอง
อีกหลายฟาร์มในเขตตำบลขนงพระและพื้นที่โดยรอบกว่าสิบฟาร์ม

ม้าเนี่ยค่อยทยอยตายไปนะครับ

ไม่กิน ไม่กินย่าเลย
เสื่องซึมตาบวมกราบวม
และสุดท้ายตายในที่สุดฮะ
ทีนี้ไปสอบถามจากเจ้าหน้าที่กรมประสุทธิ์
เขาบอกว่ามีความเป็นไปได้นะ
มันอาจจะเกิดโรคติดต่ออุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นในม้า
ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย
เรียกสั้นง่าย กาลโรคม้า ว่า
แบบนี้คือเป็นโรคติดต่อที่มีภาหะ
เป็นแมลงดูดเลือดอย่างเช่นยุงริ้นอะไรพวกนี้
พวกนี้มันจะเป็นภาหะที่ทำให้ม้านั้น ติดโรค
ถูกต้องครับ ก็คือมันดูดเลือดแล้วก็ไปดูดอีกตัวหนึ่งอย่างนี้เหรอ?
แล้วเช็คมาวันสองวันนี้
ม้าในฟาร์มต่างของจังหวัดนครราชศรีมาตายอีกนะครับ
รวมแล้วน่าตกใจเพราะ ฟังตัวเลขแล้วเยอะจริง
ตัวไปแล้วครับที่เสียชีวิตแบบนี้ที่โคราชฮะ ค่ะ

ใช่มีหลายจังหวัดนะที่ม้าเนี่ยตายด้วยอาการแบบนี้นะคะ
ที่สกลนครเจ้าหน้าที่สำนักงานประสุทธิ์จังหวัดสกลนคร
ก็ลงพื้นที่เลยเฝ้าระวังโรคต่างนี้ในฟาร์มม้า
หลังจากที่เขาก็รู้ข่าวมาว่าเฮ้ยในจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
ม้าป่วยตายเฉียบพลันเยอะมาก ครับ
พร้อมกับมีการกำชับผู้เลี้ยงม้าด้วยนะว่าห้ามเคลื่อนย้ายม้าในช่วงนี้
เช่นเดียวกันด้วยพร้อมกับจะต้องมีการติดตาม
เฝ้าระวังจากเจ้าของฟาร์มเลี้ยงม้าอย่างใกล้ชิดนะคะเนี่ยค่ะ
ตรวจดูม้าของคุณให้ดีด้วยนะคะส่วนที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์ก็พบว่า
ม้าตายจากกาลโรคม้ามาแล้วสิบตัว

ซึ่งส่วนมากเป็นม้าที่นำมาไว้บริการนักท่องเที่ยวอะค่ะ
คือที่หัวหินประจวบมีม้าที่บริการนักท่องเที่ยวให้มาขี่เยอะ

แล้วก็ตายไปสิบตัวแล้วตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์
พร้อมกับมีมาตรการห้ามเคลื่อนย้ายเข้าออกในพื้นที่เด็ดขาดเลยนะคะ
ว่าโรคกาลโลกม้าเนี่ยนะคุณผู้ชมมันเป็นโรคที่ติดต่อในม้า
ไม่สามารถติดต่อจากม้าสู่คนได้ครับเพราะฉะนั้นใครที่ไปขี่ม้าที่หัวหินมา
หรืออะไรแบบนี้สัมผัสกับม้ามาไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องตกใจ
กังวลแค่โควิดอย่างเดียวพอ ไม่ต้องกังวลการละโรคม้า
เพราะว่ามันจะไม่ติดจากสัตว์สู่คนแน่นอนนะคะส่วนม้าที่ตายไปตอนนี้นะคะ
คือเรื่องของการทำร้ายซากหมาเจ้าหน้าที่เขาบอกเลยว่า
ตอนนี้ห้ามผ่าซากม้าเด็ดขาดก็คือฝังกลบตามหลักวิชาการ
ตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะหรือว่าใครที่เลี้ยงม้าอยู่ที่บ้านอะ
แล้วดูมีฟาร์มม้าให้สังเกตนะว่าม้าเรามีอาการป่วยแบบนี้หรือเปล่า
ก็น่าตกใจนะใครที่ทำฟาร์มม้าตอนนี้
เพราะตัวเลขที่ม้าเสียชีวิตไปทั่วทั้งประเทศตอนนี้เนี่ย
นับนับรวมแล้วก็ร้อยยี่สิบเจ็ดตัวนะครับ เยอะมากเลยนะคะ
เออสังเกตดูด้วยกันนะสำหรับคนที่เลี้ยงม้าเนาะ